นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า ก็ได้เดินทางไปเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับ
เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
โดยอังกฤษก็ได้ประกาศสนับสนุนกระบวนการสันติภาพ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยในพม่าครับ
นางเทเรซาเมนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับก็ได้ต้อนรับนางซูจี รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับที่บ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่งในวันนี้
ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็ได้แถลงนะครับว่าการพบกันในครั้งนี้เป็นโอกาสในการหารือถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
จนถึงกระบวนการสันติภาพแล้วก็การเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่กำลังดำเนินอยู่ในพม่า
ซึ่งอังกฤษก็พร้อมที่จะสนับสนุนความปรองดอง ประชาธิปไตย และก็การเคารพสิทธิมนุษยชน
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับนางซูจีก็ได้ไปพบกับนายบอริสจอนสันรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ
ซึ่งในรายงานก็ระบุนะครับว่านายจรสันก็ได้มีการหยิบยก
เอาประเด็นในเรื่องของความทุกข์ยากของชาวมุสลิมโรฮิงญาในพม่า
ขึ้นมาพูดคุยด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อ่อนไหว
และประเด็นนี้ก็มักจะทำให้รัฐบาลของนางซูจี
ที่ชนะการเลือกตั้งมาอย่างถล่มทลาย
ถูกตั้งคำถามถึงพันธสัญญาในการยึดมั่น
ต่อหลักสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอดครับ